ไปที่จังหวัดแพร่ครับไปที่ร้านตัดผมท่านชาย
ร้านแบบนี้ผมไม่เข้าไม่ได้เข้านานแล้ว

บาร์เบอร์ บาร์เบอร์นี่แหละฮะ
โกรธคือโง่โมโหคือบ้า จ้า

เกร็ดความรู้จะถูกแปะอยู่รอบร้านเลย
แม้กระทั่งท่านเงยหน้าขึ้นไปบนเพดานก็ตาม

ร้านตัดผมนี้เป็นร้านของพี่สุภาพเจนจัด
อายุหกสิบสองปีแล้วเห็นไหมครับว่าอะไรแปะอยู่บ้าง

นี่นายกรัฐมนตรีของไทย

คนไหนไปตัดผมก็ต้องรู้ล่ะคราวนี้
โอ้โหนั่นไงบิ๊กจิ๋วท่านบรรหารท่านชวน

นี่แหละฮะเป็นบ้านเล็กที่สามเก้าสองตะบนสูงเม่น

ร้านตัดผมชายเล็กนี้นะฮะอยู่ในหมู่บ้าน

ในร้านตกแต่งด้วยคำคมคำกรอนรูปภาพ
แล้วก็มีประวัติที่น่ารู้น่าสนใจ

ไม่เว้นแต่บนเพดานติดอะไรรู้ไหม

ที่ดูพศแล้วย้อน หลังกลับไปเนี่ยนะครับนี่ไง

บนชั้นวางของกลางร้าน

พระธรรมคำสอนที่พิมพ์ด้วยใบลานนะ
เป็นภาษาคำเมืองให้นั่งอ่านด้วย

คือนอกจากมีเกร็ดความรู้ต่างแล้วนะครับ

พวกเตารีดเหล็กเคี้ยวกบสายไม้
กระบวยกระด้งกระบุง ตะก้า ตะเกียงพี่เบิร์ตดูดิ เห็นไหม

แขวนไว้ลูกค้าได้แงนดูเพลินระหว่างรอระหว่างรอตัดผม
ของเก่าแปลกตาเหล่านี้หาดูยากนะครับ
ถึงขนาดครูนะเคยพานักเรียนมาทัศนศึกษาที่นี่
มาเรียนรู้ มาเรียนรู้ใช่นอกห้องเรียน
ลุงสุภาพเล่าแบบนี้ครับบอกว่าเริ่มตัดผมตั้งแต่เป็นทหารเกณฑ์
เมื่อสี่สิบเอ็ดปีที่แล้วนะฮะ
พอปลดประจำการยึดเป็นอาชีพเลยเปิดร้านที่บ้านเลี้ยงครอบครัวมาได้
ตกแตกร้านแบบนี้ก็อยากจะอนุรักษ์ของเก่า
ลูกค้าที่เข้ามาจะได้ไม่เบื่อมีอะไรให้อ่าน
มาถึงลอตเตอรี่แล้วอันนี้ฝากปุ้ยไม่ฝากก๊อฟ
คือที่ลุงสุภาพติดลอตเตอรี่ไว้บนเพดานเนี่ยอยากจะให้แง่คิด
ว่ามันอยู่สูงอยู่ไกลมันเหมือนดาวดวงใหญ่ปุ้ย
จะถูกหลักแสนหลักล้านเนี่ยแต่สุดท้ายก็ได้แค่สะเก็ดดาวสองตัวสามตัวเท่านั้น
ได้แค่หลักพันไม่เหมือนคุณก๊อฟเขา ได้หลายพันนะฮะ
ลอตเตอรี่ที่ติดอยู่เต็มเพดานเต็มเพดานนี้ก็ไม่ถูกรางวัลเลยนะครับ
ท่านก็เลยบอกว่าฝากบอกมาที่ปุ้ยบอกว่าอย่าฝันลมแรง
ลุงสุภาพจ๋าสะเก็ดดาวก็ยังไม่เคยโดนเลย
แต่เชื่อเถอะวันหนึ่งดาวก็ตกจากท้องฟ้าได้เหมือนกัน